เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดจากความประมาทนะฮะ
คราวนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ชายคนนึงเนี่ย
เขาจะไปขอยืมรถบิ๊กไบท์ของเพื่อน
แล้วก็มีการให้เพื่อนถ่ายเพื่อนที่เป็นเจ้าของรถบิ๊กไบท์นะ

ตั้งใจว่าจะยืมบิ๊กไบท์ของเพื่อนขี่

เจ้าของเนี่ยนะมีการเตือนแล้วให้ขี่เบา
แต่คนที่ยืมดันไปเร่งเครื่อง
แล้วพอมันไปแซงซ้ายกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
มันเกี่ยวกันแล้วเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมาค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้เพื่อนที่ยืมขี่บิ๊กไบท์เนี่ย
เสียชีวิตนะคะ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าหลักหก ครับ

ตำรวจสภปากคลองรังสิตก็ไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะพบศพของนายพลชัยอายุสิบเก้าปี
เสียชีวิตอยู่บนฟุตปาดแล้วก็มีหมวกกันน็อกรองเท้าผ้าใบเนี่ย
ด้านหน้าของบิ๊กไบท์เนี่ยพังยับเลยนะคะ
ที่กระจกมองข้างฝั่งซ้ายมันมีรอยเฉียวชน
ก็คือนายสุชาติอายุสิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็รออยู่ที่เกิดเหตุทีนี้นายสุชาติเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผมจะกลับบ้าน
ส่วนคันบิ๊กไบท์เนี่ยเขาขี่มาด้วยความเร็ว
หลังจากนั้นบิ๊กไบท์ก็มาแซงซ้ายของผม
ซึ่งบิ๊กไบท์มาเฉียวกับรถมอเตอร์ไซค์ของผม
ก็เลยทำให้บิ๊กไบท์เสียหลักแล้วก็ชนกับฟุตปาดพลิกคว่ำมาค่ะ
ทีนี้มาดูเจ้าของบิ๊กไบท์บ้างอายุสิบแปดปี
ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับนายพลชัยผู้ตายด้วย
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
นายพลชัยขอยืมรถบิ๊กไบท์บอกว่าอยากจะเอาไปลองขี่หน่อย
คันนี้ฮะเครื่องมันแรงเหมือนกันนะฮะ
แล้วนายพลชัยก็เอาโทรศัพท์มือถือยื่นให้กับเจ้าของบิ๊กไบท์
บอกให้ช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปลงไอจี
ซึ่งเจ้าของรถกับเพื่อนก็ยืนดูกันอยู่ข้างถนนค่ะ
ครับแล้วอย่างที่คุณผู้ชมรู้ว่ารถบิ๊กไบท์มันเป็นรถที่เร็ว
น้ำหนักมันมากเพื่อนก็บอกตะโกนบอกเลยนะบอกขับเบานะขี่เบานะ
แต่ท้ายที่สุดนะคะก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ทีนี้หลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
เอาไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจแล้วก็นำตัวนายสุชาติ
คนที่ขี่ฮอนด้าเวฟแล้วบาดเจ็บไปสอบสวนเพิ่มเติม
และจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะนำผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งโรงเอ่อส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อไปตรวจสอบอีกครั้งค่ะ